ถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้าเองไม่สร้างจุดเด่นจุดขาย
แล้วก็อาจจะทำให้ลูกค้าไม่สนใจก็ได้
ดังนั้นเราไปดูหน่อยไหมคะว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ขายดิบขายดีกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรายได้สร้างอาชีพกันหน่อยครับ
ยุคนี้จะขายของธรรมดามันไม่ได้แล้ว
มันต้องสร้างจุดขายเพื่อเรียกลูกค้า
จุดขายที่ว่าทำอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ
พาไปดูมิติใหม่แห่งการไลฟ์สดขายของกันหน่อย
จุดขายของร้านนี้คืออะไรไปดูกันครับ
ตีลังกาโชว์ไปเลยสิครับแหม

ขนมนางเล็ดเจ้านี้จุดเด่นของเขาคือหอมกรอบ
และไม่ห่วงน้ำตาลราดให้แบบจุกจุกโอ้ย
และที่สำคัญอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าแรกเนี่ยออกมาไลฟ์สด
โอ้โหไม่มีคนดูเลยอะท้อแท้
แต่พอเปลี่ยนมาโชว์ลีลาการแดนส์เดี่ยวดูบ้าง
คู่บ้างแดนกับคุณแม่บ้างก็ได้รับผลตอบรับดีเกินคาด
เจ้าตัวจึงยึดการไลฟ์สดแบบนี้ไปเลย
ใครที่สนใจสั่งซื้อก็เข้าไปติดตาม ติ๊กต็อก ของเขากันได้เลยนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งพ่อค้าพ่อค้าคนนี้มาในรูปแบบซูเปอร์ฮีโร่
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
โหยมาเป็นไอ้มดแดงเลยจ้ะพี่
พี่เขาทำให้ผู้ใหญ่หลายคนได้นึกย้อนวันวานไปในตอนเด็ก
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวท่านนี้มีชื่อว่าคุณเวทพิสิทธิ์หรือพี่นะ
ที่เขาได้แต่งตัวเป็นรายเดอร์มดแดงก็เพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมาก
ซึ่งพี่นะได้ผันตัวเองจากพนักงานออฟฟิศมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวในวัยเกษียณ
โดยพี่นะได้ใช้ความชอบและนำของสะสมมาตกแต่งร้าน
ทำให้ร้านมีจุดขาย อีกทั้งตัวพ่อค้าเองก็เป็นจุดขายเช่น

ร้านต่างก็ต้องมาขอถ่ายรูป
ถือเป็นการสร้างสีสันให้กับลูกค้าอีกทาง
อีกทั้งชื่อเสียงของเขาเนี่ยยังดังไกลไปถึงต่างแดน
จนได้ลงนิตยสารญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนรสชาติก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องบอกเลยนัมเบอร์วันอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงไม่ใส่เลือด
เป็นสูตรจากจังหวัดเพชรบุรี
และมีเอกลักษณ์ของความแตกต่างอย่างชัดเจน
เพราะพี่นะได้ใส่ปลาต้องโกทอดกรอบลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวอีกด้วย
ส่วนราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า บาทครับ พิเศษ หกสิบห้า บาท
สำหรับพิกัดร้านก๋วยเตี๋ยวรายเดอร์อยู่หน้าตลาดพงเพชร
ถนนงามวงวานจังหวัดนนทบุรี
หยุดทุกวันจันทร์เปิด สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มจ้า โอ้โห ว้าวจริงใครที่มีไอเดียที่ดีแจ่มแจ๋วกว่านี้ส่ง